สำหรับคนที่ก่อเหตุนี่ดูสิฆ่าเปลือยสาวใหญ่
แล้วก็หมกศพอยู่ตรงใต้ถุนเพลิงพัก
ใช่ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ตอนนี้ยังตามหาตัวคนก่อเหตุ

แต่ว่าภาพที่ตอนไปเจอศพเนี่ยสะเทือนใจนะ
ฆ่าหมกศพเลยฮะ ใช่ค่ะน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสัก สองถึงสาม วันแล้ว
เพราะว่าตอนที่ไปเจอศพอยู่ในสภาพเปลือยเลยค่ะ

ใช่นี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปนะคะ
ศพของผู้หญิงคนนี้คือนางนันทวันอายุห้าสิบแปดปีค่ะ

แล้วตำรวจที่สพบังพลีสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าพอตรวจโควิดแล้วเนี่ยศพเนี่ยคือขึ้นขึ้นสองขีด
แปลว่าติดเชื้อแล้วก็น่าจะเสียชีวิตมา สองถึงสาม วันแล้ว
เพราะว่าร่างก็เปลี่ยนสภาพไปแล้วนะคะ
จุดตรงนี้ที่เจอศพเนี่ยก็เป็นเพลิงสังกษี
อยู่ใต้สะพานข้ามคลองบางฉลง
ที่ถนนเทพรัฐกิโลเมตรที่สิบหกนะคะ
ซึ่งด้านหน้าก็เป็นลักษณะเหมือนเป็นประตู
เปิดเข้าไปก็จะมีกุญแจมีโซ่คล้องเอาไว้

แล้วดูสิรอบมันก็มีขยะเขยะเต็มอยู่ไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบหาว่ามีร่องรอยการต่อสู้อะไรไหม
ชาวบ้านบอกว่าคนตายเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนจะมาพักอยู่ตรงนี้

เหมือนกับคนร้องด้วยความเจ็บปวดก็ไม่มีใครเอกใจ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะมีการมาตามหาผู้ตายตรงนี้ด้วยนะ
ตะโกนเรียกก็ไม่เห็นมีเสียงตอบกลับมา

แล้วจู่มาเจอเป็นศพแบบนี้
รวมถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บอกด้วยนะคะ
ว่าผู้หญิงคนนี้เคยมาบอกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยว่าถูกข่มขืน
เอาฟังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าหน่อยค่ะ
คิดว่าเขาจะเอาอะไรยังไงคิดว่าเขาไม่อยู่
แต่ทีนี้เราก็ไม่ได้ก้มดูไม่ได้อะไรนะไม่คิด ไม่คิดว่าเขาจะอะไรยังไงคิดว่า
เขาไม่อยู่แต่ประตูบ้านเขาอะ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคาดว่าน่าจะถูกข่มขืน

ทีนี้หลังจากนี้เขาก็ต้องประสาน

เพราะว่ากลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ปกติเขาจะดื่มเหล้าอยู่ใกล้ตรงนี้

แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วนะว่าใครก่อเหตุ

เพราะว่ามีชายเล่ร่อนที่อยู่แถวนี้หายตัวไปเหมือนกันนะฮะ